ไปต่อที่มีลูกสาวของประธานสมาคมส่งออกสัตว์ที่เชียงแสน
โร่เข้าไปแจ้งความคุณพ่อข้ามไปที่ฝั่งลาว
ถูกคนร้ายเอาตัวไปอุ้มไปเรียกค่าถ่ายห้าล้านบาท
แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าแจ้งความจะฆ่าเธอให้ตายด้วยนะครับ
นี่ฮะเป็นคลิปวีดีโอที่มีการข่มขู่เรียกค่าไถ่
นายสิงแก้ววงใหญ่อายุสี่สิบห้าปีอันนี้คนร้ายถ่ายมานะ ค่ะ
นายสิงแก้วเป็นประธานสมาคมส่งออกสัตว์อำเภอเชียงแสน
เห็นในภาพนี้คือคุณพ่อเขาโดนปืนจ่อหัวอยู่
แล้วก็ภาพที่บริเวณต้นขามีบาดแผลถูกยิงมีรอยเลือดบนกางเกงด้วย
มีการส่งมาพร้อมกับข้อความบอกว่าให้โอนเงินมาห้าล้านบาท
เข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทยหมายเลขบัญชีบอกชัดเจนนะฮะ
ชื่อบัญชีของนายอันนันฉายแซ่โฮ
มีข้อความอีกว่าถ้าแจ้งตำรวจฉันจะฆ่าเธอ
ส่งทั้งคลิปทั้งข้อความมานะครับ
นี่คือหลักฐานที่นางสาวรสลินวงใหญ่
นำไปแจ้งความต่อตำรวจภูทรเชียงแสนที่เชียงบราย
ขอให้เร่งช่วยตามหาพ่อให้หน่อยเถอะ
พ่อคือนายสิงแก้วเนี่ยเดินทางไปที่ลาว
ตั้งแต่เมื่อวานก็คือยี่สิบแปดนะฮะตอนสักประมาณสิบโมงเช้า
จนกระทั่งสามโมงเย็นเธอได้รับคลิปนี้
แล้วข้อความเรียกค่าถ่ายผ่านทางไลน์ครับจากโทรศัพท์มือถือของพ่อเอง
คนร้ายเอามือถือพ่อไปถ่ายคลิปแล้วก็ส่งคลิปส่งข้อความมาข่มขู่เธอ

ทางด้านของนายประจนปรัชสกุลผู้ว่าเชียงบราย

ในอำเภอเชียงแสนพร้อมกับตำรวจภูทรเชียงแสน
ทหารพรานที่สามหนึ่งศูนย์สามเร่งตรวจสอบเรื่องนี้
แล้วก็ประสานไปยังเจ้าเมืองต้นพึ่งแขวงบ่อแก้วของลาว
เพื่อให้การช่วยเหลือนายสิงแก้วเป็นการด่วนนะฮะ
เมืองต้นคาดว่าเป็นปมเรื่องของการทวงหนี้
ธุรกิจส่งออกแล้วก็นำเข้าสินค้าที่นายสิงแก้วทำอยู่
ว่านายสิงแก้วไปติดหนี้ค่าน้ำตาลของเขาไว้แล้วก็ไม่จ่าย
ล่าสุดก็ยังมีการทวงหนี้เรื่องของค่ากล้าไม้ด้วย
ทั้งปัญหาเรื่องของการตั้งโรงฆ่าสัตว์ในฝั่งลาวด้วย
น่าจะเป็นแรงจูงใจที่โดนอุ้มไปเรียกค่าไถ่

อาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรครับ